มาดูต่อกันที่ความรักแบบว่าไม่ได้เมาหมายอะไร รักแบบรักจริงๆรักแบบไม่ได้เมาไม่ได้ลุ่มไม่ได้หลงรักเธอเต็มๆนะคะ อ่า
อันนี้จองเอาไว้ก่อนเรื่องแต่งเนี่ยเดี๋ยวรอพี่พร้อมอีกพักใหญ่แต่ว่าขอเมาส์ก่อนละกันคุณผู้ชม
ดูแววตาคำพูดความรู้สึกนี่เชอรี่ไม่ได้พูดลอยๆนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังคลิปสัมภาษณ์แล้วจะรู้เลยว่า

เป็นร็อกสตาร์อยู่แต่ว่าแต่ใช่อยู่กับเขาแล้วเป็นแมวเหมียวก็แต่ต้องบอกว่าก็ด้วยความแบบความเขาเรียกอะไรครับความความนิ่ง

มากนี่คือภาพเบอร์ว่ารักแท้แต่ว่ารักเธอ
แต่ด้วยความว่าเออเขาไม่ได้อยู่เป็นคนในวงการไม่ใช่ดารา

พี่ปีเตอร์ก็แอบเมาส์ด้วยว่าจริงเนี่ยอยากจะโชว์แฟน

โชว์แขนโชว์มือเดี๋ยวเจออีกทีงานแต่ง